ที่ลบบุรีนะคะมีเหตุเพื่อนฆ่าเพื่อนเกิดขึ้น
คือคนตายเนี่ยเพิ่งออกจากคุกมา

ก็มีเพื่อนมายังร้องลำทำเพลงสนุกสนานเลยได้อิสระออกมา
อ้าวสุดท้ายโดนเพื่อนจ่อยิงเข้าหัว
ตายคาวงเล่าเลยค่ะ ต้องขอลาเพื่อนเพื่อน ลาหมดทางเรือ จากกันไปไกล แสน ถึงวันละต้องจากดอกราแต่นั้นไม่นานมากเลยน้อง คือดูจาก

ใช่ไม่น่าเชื่อว่าอยู่จะมายิงกันตายเฉยเลยเนี่ย
สนุกกันตั้งแต่ตะวันยังไม่ตกดินเห็นไหมคะ

แต่คลิปนี้ใครเลยจะรู้ว่ามันคือคลิปสุดท้ายของนายประสิทธิ์มาสมูลหรือในกอล์ฟค่ะ
ก๊อฟเนี่ยใส่เสื้อลายสีน้ำตาลนะคะ
นั่งดื่มสังสรรค์อยู่กับเพื่อนสนุกสนานอารมณ์ดีเลยล่ะ
คือจริงแล้วเนี่ยแก๊งนี้เขาเพิ่งกลับจากงานบวชเพื่อนอีกคนนึง

แล้วอยู่เพื่อนคนที่เคยเป็นเพื่อนแล้วกันนะ

เป็นเพื่อนร่วมวงเล่าอยู่มีปากเสียงทะเลาะกัน
เอาปืนเก้ามอมอจ่อยิงสองนัดเสียชีวิตเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอท่าหลวงจังหวัดลบบุรีเมื่อวานนี้ค่ะ
คลิปนี้ถูกโพสต์ในเฟซบุ๊คของมือปืนเองด้วย

อย่างที่บอกดูเผินก็นึกว่ามันไม่น่าจะมีปัญหาเลยอะ

หลังเกิดเหตุนะคะตำรวจสพท่างหลวง
ก็นำกำลังลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ไปถึงไม่เจออะไรแล้วนอกจากกองเลือด

ส่งโรงพยาบาลท่าหลวงไปแล้วแต่สุดท้ายแล้วลูกกระสุนที่มันเจาะ
เข้าไปที่ศีรษะเอาชีวิตเขาไปแล้วนะคะ ตำรวจตรวจสอบหลักฐานสอบ โอ้โห
พยานได้ความมาบอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ย นายเนรกับนายก๊อฟทะเลาะกัน
แล้วอยู่อยู่ในเนรก็ควักปืนออกมาแล้วจ่อยิงเลยนี่ค่ะ
ผู้ชายคนนี้เสื้อสีดำคนนี้คือนายเนรนะคะครับส่วนเมื่อสักครู่นี้
ภาพเมื่อสักครู่เนี่ยคือในกอล์ฟผู้ตายคนนี้คือมือยิง คนนี้คือคนตายนะคะ
ในก๊อฟ วันนี้เราส่งผู้สื่อข่าวคุณเนติชาวลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นโรงรถอยู่ที่บ้านหลังนึงซึ่งก็เป็นบ้านของเพื่อนผู้ตายนี่แหละ
ได้เจอกับนายนุกูลนะคะหนึ่งในวงเล่าวันนั้นเลย
เขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้วันนั้นตั้งวงกันตั้งแต่บ่าย
ดื่มกันจนถึงเย็นเลยจนกระทั่งประมาณสักหกโมงเย็นได้
เนรอะมาดื่มรอบแรกแล้วแล้วกลับบ้านไปแล้ว ครับ
แล้วกลับมาอีกรอบนึงแต่คราวนี้มาพร้อมกับภรรยานะคะ
ภรรยาขับรถมาจอดไว้เป็นซีวิกสีดำ
จอดรออยู่หน้าบ้านนายเนรก็ลงมาเห็นนายเนรถือย่ามติดมาด้วย
มาถึงปุ๊บมาทะเลาะกับก๊อฟทันทีเลย

เท่าที่จับใจความได้เหมือนจะทะเลาะกันเรื่องเงินค่ะ อืม
แล้วสุดท้ายพอทะเลาะกันไม่รู้มันมีคำไหนที่มันเป็นฟางเส้นสุดท้ายหรืออย่างไร
นายเนนลุกขึ้นเดินมากระชากก๊อฟให้ลุกขึ้นเดินไปลานด้านหน้า
หลังจากนั้นเนรชักปืนเก้ามอมอออกมาจากย่ามนะคะ
จ่อยิงในกอล์ฟนัดแรกจ่อยิงเพื่อนเพื่อนปัดมือทัน
กระสุนก็เลยถากเฉียวไปที่ไหล่ซ้ายใกล้ใกล้หน้าอกแต่นัดที่สองค่ะ
ปัดไม่ทันแล้วเข้าศีรษะเต็มเต็มนายก๊อฟล้มลงจองกองจมกองเลือดทันทีเลยนะคะ
ตอนแรกผมนึกว่าจะต่อยกันหรืออะไรแค่นี้เอง

จริงคือเขาเจาะหัวอย่างเดียวเลย

น้องน้องคนหนึ่งปัดปัดแล้วไปโดน

แต่ว่าผมไม่ได้ไปโรงพยาบาล

จอหัวหนี

ผมไม่รู้ว่าเขาพกมาหรือเปล่า

เขาก็เจาะเล็งเจาะแหละ

เป็นย่าม ผมกระจก เอ้ผมก็เอามือปัด ตอนยิงแล้วแหละ
ก็เลยไม่โดนนัดแรก
แล้วเขาก็สะบัดหมุนตัวไปยิง ทีหนึ่ง
ทีนี้นักข่าวเราคุณเนก็ได้ไปคุยกับนางสาวชาวลิศเนียมพึง
ว่าคุณโบภรรยาของนายกอล์ฟผู้ตายนะคะ
คุณโบเล่าด้วยความเสียใจเลยบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
กับเนมเป็นเพื่อนกันก็รู้จักกันดี
ตัวเธอกับภรรยาของเนรก็รู้จักกัน
จริงแล้วเรื่องนี้ถ้าจะบอกว่าปัญหาที่ทะเลาะคือเรื่องเงิน
คู่กรณีตัวจริงน่าจะเป็นเธอมากกว่าสามีด้วยซ้ำ
คือเธอเคยไปกู้เงินของภรรยาในเนรค่ะ

พยายามใช้หนี้ไปเกือบจะหมดแล้ว
จริงถ้ามีอะไรติดใจหรือไม่พอใจทำไมไม่มาคุยกับเธอ
เธอพูดเลยนะว่าทำไมไม่ทำเธอทำสามีเธอทำไมค่ะ
พี่เขาก็มารับแล้วเราก็มาที่โรงพยาบาลเลยเพราะว่าเขาส่งมาโรงพยาบาลแล้ว

ใช่คือไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์คืออยู่ที่บ้านนะคะ
คือเขาไปนั่งกับเพื่อนเขาอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ อืม ปกติแล้วเรารู้จักกับฝั่งของผู้ก่อเหตุหรือว่าแฟนผู้ก่อเหตุไหมพี่โบ ความ รู้ค่ะ พี่พี่กับ แฟนผู้ก่อเหตุอะเคยแบบ
ส่วนช่วงเย็นวันนี้นายเนรนะคะหรือว่านายสันเสริญฮีรันพิญญลักษณ์ค่ะ
มอบตัวแล้วกับตำรวจสพท่าหลวงนะคะ
ก็ให้ปากคำเครียดอยู่ประมาณสามชั่วโมง
ตำรวจจะนำตัวออกจากห้องสอบสวนค่ะ
ซึ่งตำรวจต้องให้นายเนรสวมหมวกกันน็อกด้วย

เพราะว่าญาติของคนตายเนี่ยเขามาดักรอเลยนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็พยายามสอบถามนายเนรค่ะว่าทำจริงหรือเปล่าอะไรยังไง
นายเนรก็พยายามบ่ายเบี่ยงนะคะตอบสั้นแค่ว่าครับครับครับแค่นั้น

เขาบอกว่ามูลเหตุจูงใจมันเกิดจากเรื่องส่วนตัวเกี่ยวกับการกู้ยืมเงิน
แต่ก็บอกแค่นี้เบื้องต้นตำรวจก็เลยแจ้งข้อหา
พยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ
ส่วนฝั่งพี่สาวของนายกอล์ฟค่ะพี่สาวของคนตาย
พอเห็นผู้ก่อเหตุเดินออกมาเนี่ยเธอร้องไห้โฮเลยนะคะ

บอกว่าอยากให้คดีนี้เกิดความเป็นธรรมกับครอบครัวของเธอมากที่สุด
ไม่อยากให้เรื่องเงียบเพราะว่าน้องชายเธอไม่ได้ทำอะไรผิดค่ะ
ไปในใจอะคือคือก็อยากถามว่าทำไมทำไมอะทำไมต้องทำกันขนาดนี้ เราอยากจะเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับน้องชายเรายังไงบ้างครับพี่ ก็คืออยากให้มันทำ คือให้กฎหมายอะ ดำเนินจนถึงที่สุดอะค่ะ ไม่ใช่ว่า คือ ทั้งชีวิตนะคะพี่
ถ้าเป็นไปได้ก็น่าจะประหารไปเลยแบบนี้ ไปดูความคืบ